ทีนี้มาดูเรื่องของผัวเมียกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
คือเมียหลวงจับได้ว่าสามีตัวเองแอบไปมีกิ๊ก
บุกไปถึงที่แล้วถีบประตูเข้าไปเจอฝ่ายสามีของตัวเองก่อน

เพื่อนของเมียบุกเข้าไปในห้องน้ำ
ที่กิ๊กของผัวตัวเองเนี่ยซ่อนอยู่สุดท้ายเกิดภาพนี้ค่ะ
เดี๋ยว คุย คุยกัน เป็นไง เป็นไงไม่ยุ่งยังไง

คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยเห็นไหมคะ

สั่นไหวหมดแล้วล่ะ ใช่ขานี่แข็งเลยนะคะก้าวไม่ออกเลยอะ
ไปไหนไม่ได้ก็เมียดักหน้าเพื่อนก็อยู่ตรงนั้นด้วย

สุดท้ายนี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงโดนทำร้ายร่างกายนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแล้ว

ให้ไปผิดลูกผิดเมียของคนอื่นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น

บอกว่าไม่เห็นด้วยนะกับการที่ไปทำร้ายร่างกายฝ่ายผู้หญิง

หรือไม่กระทืบผัวตัวเอง ใช่ไหมคะแล้วไปทำร้ายกับผู้หญิงแบบนี้ ใช่ฮะ
ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้
ปานธนบรบอกไว้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ขอเป็นกลางนะฮะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงใดทั้งสิ้น
หัวสักสักพัวไหม ไม่มีเลยเหรอ ตบแต่ผู้หญิงคือผิดเป้ามากๆเลย ไม่มี ไม่มี
คือปัญหาอยู่ตรงไหนต้องแก้ตรงนั้น